ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างใครมีแล้วบ้างต้องบอกเลยใครมีแล้วบ้าง
บัตรคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตร่วมวงรวมวงทงชัยนะเขาบอกว่าใครที่มีอยู่ในมือเนี่ย
รีบเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่างานนี้เขาบอกว่าการันตีเลยว่า
ป่าเบิร์ตของเราฟิตเกินร้อยค่ะ แม้พี่มิ้วทีมาดอนน่าล่ะมีอย่างเร็ว
นี่พี่เบิร์ตนะไปซื้อบัตรได้แล้ว อยากมีเหมือนกัน
บอกว่านับถอยหลังอีกไม่นานเกินรอจะถึงช่วงเวลาแห่งความสนุกที่ซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาล
เบิร์ดทงชัยแมคอินไตเตรียมขนโชว์สุดพิเศษมาเสิร์ฟแฟนเพลงบนเวทีแล้ว
รวมวงทงชัยคอนเสิร์ตค่ะตอนสุขใจนักเพราะรักคำเดียว
โดยงานนี้นอกจากจะมีบรรดาแขกรับเชิญสุดฮอตไม่ว่าจะเป็นนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา
เขาพร้อมจะมาขึ้นโชว์อย่างเต็มที่แล้ว
เจ้าของคอนเสิร์ตอย่างพี่เบิร์ตเองก็การันตีความพร้อมด้วยว่าแหม่ฟิตเกินร้อยนะคะ
พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตบอกว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ในฐานะที่พี่ได้ตอนแรกได้สัมผัส ก็ตอนนี้ก็
Slender มากเลยนะครับ เต้นวันละสิบชั่วโมงครับท่านผู้ชม
อีกไม่กี่วันเจอกันแล้ว ตื่นเต้นมาก

โอ้โหใหม่นี่แบบอื้อหือเลยครับ
หยินหยางของพี่น้องพลอยชมพูกับน้องมาตังมะนาวนะครับ
เต้นกันมันมากเลยครับมันจะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่พวกเราไม่เคยเห็น
ไม่ใช่แบบเบิร์ดที่ เวอร์วังอลังกาขนาดนั้นนะครับ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นความเป็นธรรมชาติของคนที่รักกันมาอยู่ด้วยกัน ร้อยยี่สิบ แล้วมั้ง
แต่ละคนคึกมากเลยครับเหมือนแบบว่าจะปล่อยกระทิงลงสนามอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะตัวพี่
ทุกคอนเสิร์ตทุกสไตล์ของพี่เบิร์ตต้องมีนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยขึ้นไปร่วมโชว์อยู่ด้วยตลอด
ลอดเนี่ย คราวที่แล้วก็คุณชมพู่อารยา ปีนี้ก็เป็นของใหม่ดาวิกานะคะแล้วก็หลังจากจบการแสดงโชว์คอนเสิร์ตใหญ่ค่ะซุปตาตลอดกาล
เขามีข่าวดีมาฝากแฟนให้ได้ลุ้นกันต่อด้วยแววมาว่าอาจจะได้เห็นหน้าเห็นตาผ่านงานละครอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้ประมาณเกือบสองปีที่แล้วเนาะกลกิโมโนเล่นเป็นเทพนกกระเรียนพี่เบิร์ต
แต่ว่าจะสวมบทบาทเป็นอะไรประกบนักแสดงคนไหนเจ้าตัวขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ
โอ้โหพี่เบิร์ตยังหล่อมากอยู่เลยนะน้องเชอรี่ยังหน้าเด้งดูสิ
นี่คุณผู้ชมพูดก็พูดนะเขาบอกว่าอีกสามปีนะคะคุณเบิร์ดทงชัยของเราเนี่ยอายุจะถึงวัยเกษียณเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะพี่มิวถ้าหกสิบปีได้อย่างนี้โอ้โหโชคดีมากเลย

ออกกำลังกายนี่ไงเขาบอกเขาซ้อมเต้นวันละสามชั่วโมง แล้วก็อาจจะมีการพบแพทย์บ้างอะไรบ้าง

ไปตรวจสุขภาพไงพี่มิวต้องแข็งแรงจากภายในอะไรอย่างนี้
หุ่นเหินก็ดีหน้าก็ดี
เดี๋ยวเราย้อนวัยกันหน่อยไหมของพี่เบิร์ตคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตต้องบอกว่า
อัลบั้มแรกนะคะถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้สำหรับใครที่อายุอัพเท่าไหร่เดียพี่มิว
ไม่พูดถึงเรื่องอายุแล้วกันสำหรับใครที่เป็นแฟนพี่เบิร์ดนะคะอัลบั้มแรก
หาดทรายสายอารมณ์สองเราค่ะวางตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก
ดิฉันยังไม่เกิด ยังไม่เกิดค่ะยัง จริงเหรอ
เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะอ่านี่ดูจากมิวสิกวิดีโอเลย
ฟากฟ้าทะเลฝันค่ะเพลงนี้ก็ช่วยบอกดิฉันทีนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เบิร์ตอายุยี่สิบเจ็ดประมาณยี่สิบเจ็ด
กับวันนี้ต่างกันตรงไหน กับห้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมตอนนี้หล่อขึ้นด้วยนะ
ยิ่งอายุเยอะยิ่งหล่อนะตอนนั้นพี่มิ้วอายุประมาณเจ็ดขวบ
คิดว่ากำลังจะให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาทายอายุพี่มิ้ว
แล้วดิฉันชอบมากเลยเขี้ยวเสน่ห์ของพี่เบิร์ตเวลาเขายิ้มแล้วแบบมันมีเสน่ห์นะ มีเพียง
คือแฟนของแฟนคลับพี่เบิร์ตเนี่ยทุกรุ่นทุกวัยจริง
ถัดมาอัลบั้มที่สองค่ะพี่มิ้วปี
สองพันห้าร้อยสามสิบ สบาย
สบาย เธอก็ร้องได้
ถูกใจก็คบกันไป
ก็อัลบั้มเนี่ยห่างกันแค่ปีเดียวนะคะก็มาวัดเอาแล้วกันว่า

ถ้าอย่างนั้นเราข้ามมาแล้วกันไม่ต้องพูดถึงอัลบั้มที่อยู่ในช่วงไล่กันนะคะ
ทั้งรับขวัญวันใหม่บูเมอแรงพริกขี้หนูและทอทง
อยู่ในช่วงปี สองห้าสามศูนย์ ถึง สองห้าสี่ศูนย์ นั่นเองนะคะ
เคล็ดลับดีๆอยากทดลองของ

อ่ามาต่อกันที่ปี สองห้าสี่หนึ่ง กันบ้างค่ะ
ปีผ่านไปพี่เบิร์ตในวัยสี่สิบแล้วนะคะ
มีผลงานเพลงต่อเนื่องถึงปี สองพัน

สมายคลับแล้วก็มีเพลงฮิตอย่าง

ผู้แท้และก็เล่าสู่กันฟังค่ะ

เพราะว่าเพลงดังเหล่านั้นคือหน้าตาของพี่เบิร์ตนั่นเอง

เขาบอกว่าหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว

อันนี้บอกว่าผู้ชายเราจะเริ่มต้นดูดีตอนอายุสี่สิบ

ดูภูมิฐานอะไร หลังจากนั้นแล้วแต่แล้วหลังจากนั้นล่ะจะดูดีอยู่ ตัวมัน
พี่เบิร์ตอายุห้าสิบแล้วค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือความเป็นเราตลอดไป

แต่ว่าพี่เบิร์ตของเราสิบสองรอบก็ยังไหวค่ะ

ถ้าคนประมาณอายุห้าสิบเนี่ย
ทั่วไปเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงแล้ว
ถ้าคนดูแลตัวเองหน่อยก็อาจจะแข็งแรงอยู่
แต่ว่าริ้วรอยบนใบหน้ามาแล้วล่ะ

แล้วก็สดใสอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ
แล้วสิบสองรอบคุณคิดดูแล้วกันว่าเขาฟิตเปรี้ยขนาดไหน
ก็นี่น่าจะเป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของป่าเบิร์ตพันปีของเรานะฮะ
ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นอมตะของป่าพันปี
เป็นฉายาที่สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ตั้งให้พี่เบิร์ตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ
ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็เหมือนเดิม
ต้องบอกว่าเป็นนักร้องคนเดียวในประเทศไทยด้วยมั้งพี่มิ้วที่
ลูกเด็กเล็กแดงทุกคนไม่ว่าอายุเท่าไหร่เรียกว่าพี่

ใช่ และเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมปีนี้สดร้อนเลย
พี่เบิร์ตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะพี่เบิร์ตเองเกิดเมื่อ แปด ธันวาคม สองพันห้

แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยบอกได้เลยว่า
การเวลาและความชราอุ้ยและตัวเลขทุกอย่าง

จริง หล่อมาก หล่อเหมือนเดิม
ดูสิ อาจจะเปลี่ยนเรื่องของทรงผมการแต่งตัวอะไรแบบนี้นะ
แต่ว่าสังเกตที่หุ่นสิ หุ่นไม่เคยเปลี่ยนดูสิ ใช่
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าภาระหนักเป็นภารกิจหนัก
ที่ต้องทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เต้นอยู่บนเวทีร้องไปด้วย

ถูกแล้วเวลาเต้นให้เต็มที่ตลอดเลยนะ
เป็นตัวอย่างนะคะอย่าไปอิจฉาเวลาคนเขาดูดีดูสวยดูหล่อ
เพราะคุณต้องรู้ว่ากว่าเขาจะสวยหล่อแบบนี้ได้
เขาก็ต้องเลือกเรื่องของอาหารการกินเขาต้องออกกำลังกาย

ดูน้องเชอรี่แบบนี้กว่าจะสวยได้

ซิทอัพมาตั้งหลายครั้งพี่มิ้วออกกำลังกายทุกวัน
นึกว่าเธอจะบอกว่าตื่นมาแล้วสวยเลย
ไม่คุณผู้ชมรู้ทันแล้วเดี๋ยวนี้
ใครที่มีบัตรแล้วก็อย่าลืมไปฟิตเปรี้ยกันแล้วกัน
ข้างเวทีขอให้แต่งตัวจัดเต็มเลยละกันเชื่อว่า